ไปดูความเดือดร้อนของประชาชนที่เพชรบูรณ์หน่อยค่ะ

คุณเมษาค่ะอยู่ที่วิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ

อ้างบอกว่าเป็นตัวแทนบริษัทเงินกู้ออนไลน์

โทรมาทวงหนี้ด่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคาย

ไม่ได้ไปค้ำประกันเงินกู้ให้ใครด้วย
แล้วก็ข่มขู่เธอบอกจะเอาข้อมูลไปขายท่อตลาด
โอ้โหเจออย่างนี้ก็บอกรู้สึกไม่ปลอดภัย
ไหมคะ เอ้ากูไม่ใช่คนไทยกูจะร้องเพลงชาติ ถ้ามึงฉลาดพอมึงไม่ปล่อยเงินกู้ให้เขาโกงมึงหรอกค่ะ กูไม่ได้กำไรอะกูไม่ทำหรอก ถ้ากูไม่ได้กูได้ ค่ะ ทวงหนี้ต่อไปนะคะคุณพี่ เออ ก็คุยกันได้ยาวอยู่นะคุณนัท

ไม่เพราะแต่ดูเพราะ
เออแต่เจออย่างนี้ก็เสียสุขภาพจิตนะ
แล้วพี่เขาไม่สบายใจเขาบอกเขาไม่ได้ทำกู้ก็ไม่ได้กู้

แล้วก็คุยกันตั้งนานแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ถ้าเกิดไม่ให้นะเดี๋ยวจะเอาข้อมูลไปขายท่อตลาด
ชอบตับไหนรู้ไหมไหนร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยสิ
เออชอบตับนี้ ครับ เออ
เนี่ยค่ะก็ไม่รู้จบลงยังไงนะแต่ที่แน่
มีเบอร์เราโทรมาหาเราแบบนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วบอกจะเอาข้อมูลเราไปขายท่อตลาดด้วยนะคะ
อีกคนนึงค่ะบอกว่างงเลย
เขากับพี่สาวก็เจอเหมือนกันไม่ได้กู้ใคร

เขาเลยเอาคลิปนี้ค่ะไปแจ้งความกับตำรวจแล้วโพสต์เตือนภัย
อย่าไปหลงเชื่อนะใครเจอแบบนี้อย่าไปเผลอโอนเงินให้ด้วยค่ะ
เพราะว่าผู้เสียหายหลายลายเคยเจอเหมือนกันนะคะ
เจอแบบนี้แหละนะคะเดือดร้อนมาก

นี่เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะที่ใครโดนเข้าไปก็เสียสุขภาพจิตค่ะ
ถึงรู้ว่ามิจฉาชีพไม่ได้โอนให้ไม่ได้อะไรให้

บางทีมันเอาข้อมูลเอาเบอร์โทรศัพท์เอาอะไรเราไปแล้ว